กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะฮะ
ครอบครัวของแม่การจากอุบลราชธานีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
สี่ข้อสี่คนพอดีเลยวางเรื่องให้ดีดีนะทุกคนนะครับ

เชิญพี่การมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

รู้สึกยังไงบ้างที่มาในรายการเกมต่อชีวิตของเรา
วันนี้เคยดูอยู่ทางบ้านใช่ไหมครับ

แต่วันนี้พี่การมายืนตอบตรงนี้เองรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจที่จะได้ทุนไปต่อชีวิตให้น้องฟ้า

เดี๋ยวมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งอำเภอบุญธริก

เรื่องที่สามวัดสว่างอารมณ์
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าเกมต่อชีวิต

พี่การเลือกตอบเรื่องแรกคือเรื่องกะทิครับ
ที่เลือกเกี่ยวกับกะทินี่เพราะว่าบ้านของเราทำขนมขาย

ทำขนมขายมากี่ปีแล้วครับ

แสดงว่ายายทำขนมอร่อย

ปกติขนมไทยนี่นะฮะขาดไม่ได้เลยก็คือกะทิ

กะทินี่เราทำเองหรือเปล่าครับ

ขูดแล้วก็คันเองเลยเหรอฮะ

กระต่ายที่มันกระโดดอยู่ในป่าเนี่ยนะ

คุ้นเคยไหมกับการขูดมะพร้าว

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้ทำขนมอยู่ทุกวันใช่ไหม
ก็จะมีมะพร้าวผ่าซีกสำหรับขูดนะครับ
แล้วก็จะมีกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ

ใบที่สองไว้ใส่มะพร้าวที่ขูด
ส่วนใบที่สามนี้สำหรับคันกะทิที่เสร็จแล้วนะครับ

พอคันมะพร้าวแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่

ก็จะมาเทใส่โหลแก้วอันนี้นะครับ
ถ้าถึงปริมาณของเส้นแดงนี้ปั๊บ
นั่นหมายความว่าเสร็จภารกิจ

แล้วทำไงอะผัวไม่ได้มาด้วยวันนี้

สามีกับยายเปื้องใครขูดเก่งกว่ากัน

ฟังโจทย์กติกาก่อนนะ
สำหรับเรื่องนี้คือ
ขูดมะพร้าวและคันกะทิ
ให้ได้ปริมาณเส้นแดงที่เรากำหนดเอาไว้
ภายในเวลา สามนาที

ครับ

หมดแล้วหนึ่งลูก อ่า

ผ่านไป

ระวังมือด้วยนะ

รับทราบรับทราบ

รับทราบ
รับทราบ

รับทราบ
เร็ว

ขันเลยยายขันเลย

เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสองคนแม่ลูกนะครับ
แต่วันนี้นะผมทึ่งมากเลยนะพี่การ
ผมทึ่งมากเขาขูดมะพร้าวนะครับคุณผู้ชม
คือขูดแล้วเนี่ยได้เนื้อจริงได้แบบได้ออกมาเลยอะ
เหมือนพอกับเครื่องเลยเหมือนกันนะ
คือรู้เลยว่าเขามีความชำนาญมากเลยนะครับ
คิดว่าเอายายมาช่วยจะชนะจ้ะ

พอแข่งไปแล้วสนุกและตื่นเต้นคิดว่าจะทำได้

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

เมฆแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเมฆขึ้นมาตอบครับ

อำเภอบุญธริกวัดสว่างอารมณ์
บ้านของเราเกมต่อชีวิต
ทำไมเลือกอำเภอบุญธริกให้กับป้าเมฆครับ
คิดว่าป้าเมธจะตอบได้จ้ะ

ขอเชิญป้าเมฆมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ป้าเมฆป้าเมฆเป็นคนอำเภอบุญธลิกตั้งแต่เกิดไหมครับ

ใหญ่ไหมบุญธลิกของเราเห็นบอกอุบลราชธานีใหญ่มากแล้ว

สารหลักเมืองเนี่ยอยู่ไกลจากบ้านเราไหม
ในอำเภอใช่ไหมในอำเภอบุญธลิกก็มีสารหลักเมืองเหรอฮะ

มีรูปภาพให้ป้าใช่สารที่อยู่ในอำเภอบุญธลิกไหมฮะ
เคยไปสการะสารหลักเมืองนี่ไหมป้า
ก็เคยผ่านแต่ไม่เคยเข้าไป
เอาละเกี่ยวกับเรื่องสารนี่แหละป้าเมฆ
รวบรวมสมาธิให้ดีนะป้าเมฆนะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สี่ปีรกา
หลักเมืองจะจัดสมโพธิทุกปีวันที่สี่ของธันวาคม
พวกที่เขาสมโพธิเขาเคยพูดว่าปีกุลก็เลยจำเอาค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วป้าเมฆเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองปีกุลครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตาอำ

ก็คือเรื่องวัดสว่างอารมณ์

เรื่องเกมต่อชีวิต
วัดสว่างอารมณ์

แล้ววัดนี้อยู่ไกลจากบ้านเราไหม

ขอเชิญตาอำมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาชอบไปทำบุญที่วัดนี้เหรอครับ

ไปบ่อยทุกวันศิลป์ผมไปทำบุญวัดสว่างอารมณ์ เหรอฮะ
แล้วได้อยู่ถือศิลป์กันไหมมีมีการถือศิลป์กันไหม

แล้ววัดกับบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากกันเท่าไหร่ไกลแค่ไหนตา

ใกล้สุดไหมวัดนี้ถือว่าใกล้บ้านเราสุดแล้วไหม

ตอนนี้เรามีภาพขึ้นให้หน้าจอเนี่ยตาเป็นภาพพระอุโบสถเนี่ยครับ
เวลาที่ตาเดินไปทำบุญจะต้องผ่านไหม

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประตูทางเข้าพระอุโบสถระบุปีที่สร้างขึ้นเมื่อปีใด

ตัวเลือกที่สองพศสอง

ปกติที่วัดเขาจะมีจัดฉลองโบสถ์

ถ้าพร้อมแล้วตาอำเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ
ขอให้ตาโชคดีนะครับขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ยังเหลืออีกหนึ่งข้อก็คงเหลืออีกท่านเดียว
ก็คือคุณยายตาจะเลือกยายขึ้นมาไหม

ทำไมตาถึงไม่เลือกยาย

นี่ถ้าถามย้ำอีกทีสงสัยชายามิดชัยไม่ปลอดภัยแน่
เลือกยายแต่ตอนนี้จะเลือกเรื่องไหนให้ยายขึ้นมาตอบครับ

ก็คือเรื่องบ้านของเราและเรื่องเกมต่อชีวิต

ใครเป็นแฟนรายการเกมต่อชีวิตบ้างครับ
ใครครับยกให้ชื่นใจหน่อยสิครับ
เป็นแทบทุกคนเลยครับ
แค่นี้ก็ปลื้มใจแล้วขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ

เอาละก็ขอให้โชคดีนะเลือกเรื่องบ้านของเรานะ

เปลื้องมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตาเลือกเรื่องบ้านของเราให้ยายอะครับ

ทีนี้ผมชอบในเรื่องของการสื่อสาร
ของพ่อแม่พี่น้องชาวต่างจังหวัดจริงเลยยังมีอยู่นะฮะ

หรือมีประกาศมาเขาเรียกว่าส่งสาร
เดี๋ยวนี้ยังมีส่งสารกันมาบ่อยไหมครับ

ให้ระวังโรคระบาดโรคนู้นโรคนี้อะไรอย่างนี้
เขาก็จะมีสารมาแล้วก็จะมาปิดประกาศไว้อย่างนี้

จำได้ไหมว่าสารฉบับนี้ได้มานานหรือยัง

แล้วจริงแล้วเนี่ยทราบไหมยายว่า
สารเนี่ยเขามาติดเพื่อเตือนอะไร
เตือนว่าให้ระวังไข้เลือดออกยุงลาย
ยายนึกถึงอันนี้ไว้ให้ดีนะ
เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใบประกาศโรคไข้เลือดออกที่ติดอยู่ที่บ้าน
ตัวการ์ตูนเด็กนักเรียนมีผมสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีฟ้าตัวเลือกที่สองสีดำ
ตัวเลือกที่สามสีน้ำตาลตัวเลือกที่สี่สีแดง
จำได้ว่าอันเป็นสีดำยายก็เลยตอบสีดำ
ไม่รู้ว่าจะถูกหรือผิด พร้อมจ้ะ พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วยายเปลื้องเลือกตัวเลือกที่ สองจ้ะ
สีดำค่ะตัวเลือกที่สองสีดำครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะยายนะขอให้ยายโชคดีนะ
น่ารักจริงเลยเชียว ก็ขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับเอาใจช่วยนะฮะครอบครัวของแม่การนะฮะ
จากจังหวัดอุบลราชธานีว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิต
ต่อลมหายใจหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ถ้าเกิดว่าข้อนี้ทำได้นั่นหมายความว่าวันนี้ได้มีเฮ
ได้เงินล้านกลับบ้านนะครับ ใบประกาศโรคไข้เลือดออก
ที่ติดอยู่ที่บ้านตัวการ์ตูนเด็กนักเรียน
มีผมสีอะไร สี ซึ่งเป็นคำตอบที่ สองจ้ะ ดำค่ะ